คุณผู้ชมคะเกิดเหตุเพื่อนรักหักเหลี่ยมสวย
เกิดขึ้นถึงขั้นประกาศเลิกคบกันเลย
ดิฉันไม่พูดเกินจริงเรามีหลักฐานเป็นคลิปด้วยนะคะ
เป็นสองนางเอกดังอุ๊ยจะเป็นใครไปชมคลิปกันค่ะ
เออมากกี้วันนี้แต่งตัวง่ายๆอะครับ

มิ้นท์ชะลิดานัดมากกี้ราศีออกมากินข้าวชิล
นะคะแล้วเธอก็ใส่ชุดแบบสวยค่ะ
แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าไหนบอกว่าเธอไม่แต่งตัวเยอะ
ไหนเบา แล้วมากกี้ก็บอกว่า ก็รองเท้าแตะอะเออแต่แต่แบบว่าสูงแบบส้นสูงค่ะ ก็
คุณผู้ชมค่ะที่ฉันเจอมิ้นท์ชะลิดามิ้นท์ชะลิดาพูดด้วยความคับแค้นใจ
ยังไงมันไม่ใช่ครั้งแรกพี่แจ๊คหลายครั้งแล้วที่บอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวี
ระบายออกมา ไปแบบงานชิลๆคือจัดใหญ่ตลอดจัดใหญ่เกินเพื่อนนะคะ
แล้วมิ้นก็เลยประกาศตรงนี้เลยว่าต่อไปนี้เวลานัดกันฉันไม่เชื่อเธอแล้ว
ถ้าเธอบอกว่าสบายฉันจะจัดเต็มกว่าเดิมอีกนะคะ
ฟังดีกว่านะคะว่าความคับแค้นใจของมิ้นท์ชะลิดามันเป็นยังไง

เนี่ยค่ะเพื่อนมาอย่างนี้ค่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไปงานด้วยกันแบบไปงานวันเกิดสมมุติง่าย
แกแต่งหน้าทำผมเองนะมาถึงเพื่อนจ้างช่างหน้าช่างผม
มากกี้รอบนี้แกแต่งตัวสบายหนูก็เสื้อยืด

รองเท้าเขาบอกเขาใส่รองเท้าแตะ

หน้าเดี๋ยวเจอกันฉันจะบอกว่าฉันไม่แต่งตัวเลยฉันไม่แต่งตัวเลย
ต่อไปนี้เวลานัดเพื่อนคำว่าฉันไม่แต่งตัวเลย
พี่แจ๊คเจอกันนะไม่แต่งตัวหรอก

จริงนะคะเราต้องจัดเต็มกว่านะคะ